เรื่องนี้เหมือนจะมีดราม่าแต่จบลงไปแล้วสำหรับแมทพิรณี
สำหรับไอจีของเธอเนี่ยนะคะที่ถูกมือดีไปแฮ็กไป
เธอก็ไม่ยอมไงทักมาใช่ไหมฉันเอากลับจ้ะ
ไม่ยอมอีกแฮ็กไปฉันก็ไม่ยอมฉันก็แฮ็กกลับจ้ะ
กลับไปกลับมาแบบนี้จนในที่สุดก็
ถูกต้องค่ะในแมตช์นี้ นะคะดิฉันเชียร์เป็นมวยวันเลยคุณค่ะ นะคะ ค่ะ เออ
เธอบอกว่าแต่กว่าจะกู้คืนได้สำเร็จเนี่ยนะ
ต้องส่งเรื่องไปถึงทางไอจีอยู่หลายครั้งทีเดียว
เพราะว่าได้รับคำแนะนำในการป้องกันเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ไปดูตอบเดี๋ยวเธอไปดูเธอตอบคำถามกันสักหน่อยนะคะ ค่ะ

มีอันเดียวนะคะแมทพิรณีโคงไทยค่ะ
ตอนแรกก็กลัวแต่ว่าพอมันผ่านเวลามาถึงตอนนี้
แล้วก็รู้แล้วว่า ฉันชนะ

เดือนที่แมทบอกคือก็ติดต่อค่ะ
โดยการทางเดียวเลยคือส่งอีเมลคุยกับไอจีค่ะ
แล้วก็เขาคือเขาจะส่งอีเมลกลับมาหาแมทแบบอาทิตย์ละครั้ง

แบบว่าก่อนนอนก็พิมพ์หากัน
เช้าตื่นมาก็พิมพ์หากันจริง
จริงอันนี้ไม่ได้เวอร์คุยแบบสั่งสอนก็แล้ว
ด่าก็แล้วอะไรก็แล้วก็แบบทำทุกอย่างเหมือนเป็นเพื่อนแบบ

คือมันมีช่วงหนึ่งที่แบบเราบ้าคลั่งไปกับมันมาก
เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแค่ไอจีอันเดียว
ทำไมเราต้องมาเป็นเดือดเป็นร้อน
มันตัดสินใจได้อีกทีว่าแบบเออใช่มันเป็นของของเรานะ
มันเป็นสิทธิ์ที่เราต้องได้ทำไมเราต้องปล่อยให้มันง่ายล่ะ
พอได้คืนแล้วแล้วเขาแฮ็กกลับไปไม่ได้
เขาก็ส่งกลับมาว่าแบบเออ congratulation นะแกอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบเออขอบคุณแกแล้วก็แบบบอกกันไป

ก็บล็อกทุกช่องทางไม่ให้เห็นไม่ให้เจอไม่ให้พบเจอกันอีก
ฉันชอบฉันชอบคู่นี้ สุดท้ายกลายเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นเพื่อนจินตนาการนะคะคุณ
ว่าคุณแมทนะฮะควรนัดเจอกันชวนกินข้าวเอาสักแมทแล้วเอาจัดให้สักแมทด้วย
ใช่นะคะแต่ฝั่งคู่กรณีก็แม้คุณ

แมทเนี่ยโอเคเขาทวงสิทธิ์ของเขา